หลังจากที่ออกมาบอกว่าเตรียมจะโบกมือบ๊ายบายค่ายเดิม
หลายคนแอบสงสัยว่าเอ๊ะมีปัญหาอะไรกับต้นสังกัดเดิมหรือเปล่า
ดราม่าอะไรอยู่เบื้องหลังหรือไม่
ล่าสุดสองสาวเขาจูงมือออกมาเคลียร์ให้เราได้ฟังกันแบบชัดแล้วล่ะค่ะ
คู่พี่น้องนักร้องฝาแฝดอย่างเนยแจมชี้แจงเหตุผล
ไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมย่านลาดพร้าวอีกครั้ง
ซึ่งเธอยืนยันว่าทุกอย่างมีการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่จนจบลงด้วยดี
ซึ่งขณะนี้ทั้งคู่ยังคงอยู่ในสภาวะที่รับงานอื่นไม่ได้ไปอีกสักระยะ
และเข้าใจเป็นการดีว่าในช่วงหลังที่ต้นสังกัดไม่ป้อนงานให้เหมือนแต่ก่อน
เป็นเพราะทั้งคู่ใกล้จะหมดสัญญาแล้ว
ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้มองว่าตัวเธอทั้งคู่เริ่มมีอายุที่มากขึ้น
และอยากมีโอกาสในการทำงานที่หลากหลายค่ะ
ส่วนหลังจากนี้จะมีโอกาสเดินตามอดีตเพื่อนร่วมค่าย
อย่างสาวโฟสกลรัฐและแก้วจริญญาไปซบอกค่ายคู่แข่งหรือไม่
เธอทั้งคู่ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
ก็ตอนนี้ยังพอไม่ตอบมันก็ยังเหลืออายุสัญญาที่ยังค้างอยู่

เป็นไปตามข้อเขาเรียกอะไรเป็นไปตามข้อตกลงข้อตกลงทั้งหมด

เหมือนเราไม่ได้ต่อกับทางบริษัทแล้วอะไรอย่าง
เขาก็ควรที่จะเอางานไปให้กับเด็กที่มีสัญญาอยู่กับเขามากกว่า

หรืออะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าไม่อยากให้มีปัญหา

คือถ้าเราจะใช้คำว่าดองมันดูเหมือนกับ
คือไม่อยากให้รู้สึกว่าเออจากกันด้วยไม่ดีอะไรอย่างนี้
ในฝั่งของเราสองคนอะไรอย่างนี้เราก็รู้สึกว่า
เราชี้แจงเหตุผลในการไม่ต่อสัญญาค่อนข้างชัดเจน
ชัดเจนนะคะเขาบอกว่าไม่ได้ดองไม่อยากจะให้ใช้คำว่าดอง
แต่ประเด็นดราม่ามันเกิดขึ้นเพราะว่านุ่มเชนธนา
ก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาว่าอ้าวที่ไม่ต่อสัญญาเนี่ยเป็นเพราะว่าโดนดองงานหรือเปล่าไง
กรณีนี้เหมือนเหมือนกับโฟหรือเปล่า เออก็กลายเป็นประเด็นดราม่าให้ได้ติดตามกันไปแต่ว่าสองสาว
ทำอะไรก็กลายเป็นประเด็นดราม่าไปซะหมดอะช่วงนี้ แต่ว่าเชื่อเลยว่าออกมาจากค่ายแล้วนะคะ มีงานรองรับแน่นอน

แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปต่อสัญญากับค่ายคู่แข่งย่านอโศกหรือเปล่า

เป็นศิลปินอิสระก็ได้

ยังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน

แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป